คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้

ถึงกับควันออกหูกันเลยทีเดียวนะคะ

เมื่อลูกชายสุดหล่ออย่างน้องนายนพัฒน์
ถูกนำเอาภาพไปใช้
ประกอบการขายสินค้า
โดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ยินยอมเลยนะคุณ

นี่เรียกได้ว่าแอบอ้างได้นะใช่
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะพี่หมูพิมปากาบอกเลยว่าไม่ไหวจะเคลียร์จริงโกรธมาก
โพสต์เตือนแฟนคลับโดยเฉพาะน้องนักศึกษา
อย่าไปหลงเชื่อร้านขายสินค้าออนไลน์
รายนี้นะคะที่แอบอ้างนำเอารูปของน้องนายไปสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเว็บไซต์ขายสินค้า
ด้วยการทำป้ายซะใหญ่ซะโตเลยคุณโอ้โบชัวร์ก็มีนะคะไม่ใช่แค่ป้ายเท่านั้นนะ
ทั้งที่ความจริงแล้วน้องนายเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสินค้าของร้านนี้เลย
ตัวเองเนี่ยเคยเตือนไปแล้วก็ยังทำอีกแถมรอบนี้หนักกว่าเดิมขึ้นป้ายอันใหญ่เลยนะคะ
พี่หมูก็ประกาศถึงน้องที่เห็นให้ช่วยกันส่งรายละเอียดให้พี่หมูเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานและจะให้กฎหมายจัดการให้ถึงที่สุดค่ะ
คือแบบนี้เนี่ยเสื่อมเสียนะถ้าเกิด ว่าสิน่ ค้าของคุณไม่ได้ มาตรฐานเนี่ยใช ถูกต้อง
อาจจะทำให้ชื่อเสียงของน้องนายเนี่ยเสื่อมเสียได้ถึงว่าล่ะพี่หมูถึงกับ ทีเดียวเอาเลยเอาเรื่องเลย
ไม่ได้นะจริงแล้วมีคนเห็นป้ายนี้เยอะมากเลยนะ
ถ้าเกิดว่าใครเห็นยังไงก็ส่งให้แม่หมูดูก็ได้
ใช่เพราะว่าตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะเอาผิดสำหรับคนที่เอาน้องนายไปแอบอ้างนะคะ